และคุณผู้ชมยังอยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณอรัชพรชลาดลนะครับ
เชื่อว่าคุณผู้ชมติดตามข่าวนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ จริงๆแล้วเมื่อสักครู่นี้ในรายการไทยรัฐเจาะประเด็นเนี่ย
เราเพิ่งจะได้รับรายงานจากผู้สื่อข่าวว่าเป็นข่าวดีเที่ยงคืน ขออภัยห้าทุ่มสี่สิบนาที
เจ้าหน้าที่ปิดวาวได้แล้วไฟดับแล้วนั่นคือรายงานที่เราได้แต่ปรากฏว่าผ่านมาประมาณชั่วโมงนึงค่ะ
เที่ยงคืนสี่สิบนาทีไฟประทุกลับมาอีกแล้วแล้วก็ล่าสุดนี้เห็นบอกว่า
ต้องมีการถอนกำลังและอบพยพคนออกจากพื้นที่ที่เกิดเหตุเพราะว่าเหมือนไฟมันประทุแรงขึ้น
คือตอนแรกพอบอกว่าไฟมันดับลงคนก็พยายามเข้าไปไปเก็บภาพไปรายงานข่าวเจ้าหน้าที่
ก็พยายามจะเข้าไปเคลียร์พื้นที่ต่าง
แต่สักพักหนึ่งเหมือนมีบรรยายงานว่าไฟ
เดี๋ยวถามนักข่าวในพื้นที่เลยยังอยู่ที่พื้นที่อยู่เลย
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียสวัสดีครับ

ใช่ครับสวัสดีครับคุณรัชพรครับ

นี่ชุลมุนพอสมควรมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย

ก็คือว่าเหตุการณ์ตอนแรกมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ที่ที่สามารถรายงานในการควบคุม สถานการณ์เพลิงเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับ
แต่หลัง จากนั้นเนี่ ยระหว่าง เจ้าหน้าที่กำลัง เหตุการณ์ได้กลับมาปะทุ ขึ้นอีกครั้ง

แล้วก็ลำเลียงอุปกรณ์ ต่างๆออกจาก พื้นที่นะฮะ ได้ ลุกโชนขึ้นมา
จู่เนี่ยอยู่ดี ไฟมัน ก็ประทุขึ้นมาครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งมันอยู่บริเวณตรงจุดที่ใกล้ๆกับ จุดเก็บ สารเคมี
ที่มีจำนวนกว่า หนึ่งจุดหก ล้านลิตรนะฮะตรงนั้นมันเป็นจุดที่สำคัญ

จังหวะที่จุดที่ไฟมันประทุขึ้นมาต้องบอกแบบนี้ครับว่า
ณเวลานั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มีการนำอุปกรณ์ต่างเนี่ยออกไปแล้ว
พอนำอุปกรณ์ออกไปแล้วเนี่ยทำให้มันไม่สามารถที่จะฉีดโฟม
แล้วก็ฉีดน้ำเนี่ยเพื่อเลี้ยงอุณหภูมิในช่วงเวลาตรงนั้นได้
ทำให้ไฟมันประทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ไฟประทุขึ้นมาเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการใช้แผนเดิม
คือเรียกในส่วนของรถกู้ภัยที่เป็นรถฉีดน้ำรถฉีดโฟม
กลับเข้ามาในสถานที่ที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง
แต่เนื่องจากว่าในการลำเลียงอุปกรณ์เข้าไปเนี่ยมันต้องค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับ
แล้วก็ในระหว่างที่เซ็ตอุปกรณ์ต่างนานา
ภาพที่ผมเห็นเนี่ยเมื่อสักประมาณสักสิบนาทีแล้ว

ไฟเนี่ยมันก็ประทุขึ้นมารุนแรงเหมือนกับในช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม
แล้วตอนนั้นเนี่ยมันคือสถานการณ์มันจะย้อนกลับไปในเหมือนตอนสี่ทุ่ม
ก็คือว่าไฟมันรุนแรงเกินกว่าที่เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
ทำให้ภาพล่าสุดตอนนี้เนี่ยเป็นภาพของรถกู้ภัย
รถของเจ้าหน้าที่ปพแล้วก็รถอุปกรณ์ต่างเนี่ย

เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่ามันมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการระเบิด
แล้วก็มีการที่จะทำให้เกิดการประทุอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
ทำให้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์คือเจ้าหน้าที่พยายามที่จะมีการนำคน
นำเจ้าหน้าที่นำกลุ่มผู้สื่อข่าวทั้งหมดออกมา
ให้อยู่ในรัศมีร์เนี่ยอยู่ในจุดที่ปลอดภัย
ซึ่งจุดที่ผมอยู่เนี่ยถามว่าปลอดภัยไหม

เพราะว่าจุดที่ผมอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าห่างจากจุดนั้น

แต่ตอนนี้จะเห็นได้ว่าจะเห็นก็คือเห็นเห็นไฟอยู่
มันมันประทุขึ้นมาแล้วมีกลุ่มควันเนี่ยลอยขึ้นมาอยู่ครับ

เหมือนตอนที่โอ้โหมีความสุ่มเสี่ยงแล้วก็รุนแรงมาก

มันยังใช้คำว่ากลับไปณตรงนั้นได้ไม่ไม่ซะทีเดียวครับ
แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะค่อนข้างยากลำบาก
เพราะว่าพออุปกรณ์ในการ
ดับไฟเนี่ยอย่างโฟมกับน้ำเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยง
ในจุดตรงนั้นไม่ทันเวลามันทำให้ไฟมันประทุขึ้นมา
แล้วการเซ็ตอุปกรณ์เนี่ยมันมันมีการใช้เวลาครับ
แล้วมันทำให้อุณหภูมิที่มันทวีความร้อนขึ้น
ความร้อนขึ้นเนี่ยมันทำให้ ไฟมันมันสุ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
จะว่าอย่างนี้ก็ได้ครับทำให้ทำให้ความเสี่ยงเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเกินไป
ถ้าเกิดเอากำลังเจ้าหน้าที่ไประดมฉีดน้ำฉีดโฟม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็เลยทำการเซฟกำลังพลไม่ให้เกิด
เหตุที่เราแบบไม่อยากให้มันเกิดอะครับ
ก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ถอนกำลังออกมาทั้งหมดก่อน
แล้วก็ดูสถานการณ์ก่อนว่าไฟมันจะประทุไหม
หรือว่าลมมันจะเกิดการหวนเพื่อไปอยู่ใกล้กับถังก๊าซตัวนี้หรือเปล่าครับ ค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ถอนกำลังมาหมดเลยหรือเปล่าคะ
ใช้คำว่าจุดที่อยู่ด้านในเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ด่านหน้าที่สำคัญจริง

แล้วก็มีเพียงแค่ไม่กี่ไม่กี่คนเท่านั้น
แล้วก็บุคคลที่เขาอยู่เนี่ยเขาจะอยู่หลังแนวรถของเจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ไม่มีใครไปเผชิญหน้าเหมือนกับที่เราเห็นภาพเมื่อตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มอีกแล้วที่ว่า
จะมีคนไปยืนฉีดน้ำดับไฟอันนี้คือไม่มีแล้ว
เพราะว่าจุดนี้มัน เสี่ยงเกินไปที่จะ เอาเจ้าหน้าที่ไปอยู่ตรง นั้นนะครับ ค่ะ จะ เริ่ม เกมแล้วนะ ฮะเรา
เราได้ข้อมูลจากทางกู้ภัยมาเขาบอกว่าคืออุปกรณ์ที่มี นะฮะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เข้าไปควบคุมเหตุ
หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ใส่หน้ากงหน้ากากต่างเนี่ยมันไม่เพียงพออันนี้มันจริงไหมฮะ
ใช้คำว่าจริงครับเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยมีกำลังพลค่อนข้างที่จะจำกัด
แต่ว่าหลังจากที่พอเริ่มดึกอะครับเจ้าหน้าที่อาสาหลายๆคนทำงานด้านอาสาเขาก็สามารถที่จะมาเติมกำลังพลกันได้ พ
อุปกรณ์เนี่ยมันก็ไม่เพียงพอเราเราเห็นชัดเลยครับว่าเจ้าหน้าที่บางคนเนี่ยก็ไม่ได้มีหน้ากากป้องกันแก๊สพิษหรือไม่มีหน้ากากมีเพียงแค่หน้ากากอนามัยป้องกันโควิดธรรมดาเนี่ยแหละครับว่ากันง่ายๆเพราะว่ามันก็เป็นอุปสรรคหนึ่งเพราะว่า อย่างสารเคมีที่มัน อ่าระเหยขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ที่น้ำเนี่ยอย่างเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปแป๊บเดียวตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมก็มีการมีการปวดแสบปวดร้อนที่ที่บริเวณค่ะ
เท้าเหมือนกันเพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะมีสาร ผสมอยู่เหมือนกันตรงนั้นถือว่าถือว่าเจ้าหน้าที่ทำงานค่อนข้างที่จะยากลำบากอยู่ครับ

นี่ตอนนี้มีหน่วยงานสนับสนุนจากฝั่งของทางภาครัฐมาบ้างแล้วหรือยังคะ
ก็มีมีมีปภนะครับแล้วก็มีมีมีส่วนงานของทางราชการของจังหวัดเนี่ยสังเกตการอยู่นะครับ
แต่ว่าในการที่จะมีการสนับสนุนอุปกรณ์การทำงานหรือว่าอุปกรณ์ในการช่วยกันระดมการฉีดน้ำฉีดโฟมเนี่ย
อันนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามีใครสนับสนุนหรือว่ามีใครส่งเพิ่มเข้ามาในพื้นที่หรือยังอันนี้ยังไม่มีใครสรุป ได้ครับ อืม
เดี๋ยวต้องตรวจสอบกันเพราะว่าหน่วยงานภาครัฐเห็นบอกว่าส่งเข้าไปแล้วแต่เหมือนจากที่เราได้ข้อมูลมาว่ามันยังไม่มีเข้าไปนะฮะ
เจ้าหน้าที่เองก็ยังคงต้องเผชิญกับอุปกรณ์ที่ที่ไม่เพียงพออยู่เลยอะนะฮะ คุณณัฐพงษ์ถ้าดูจาก
ตาจากจุดที่คุณณัฐพงศ์อยู่ตอนนี้ค่ะไฟมันลุกโหมสูงขนาดไหนแล้วกว้างขนาดไหนคะ เอ่อต้องต้องบอกว่าพอพอมันมืดอะครับแล้วเจ้าหน้าที่ขนกำลังคนออกมาอย่างรถต่างๆก็ออกมามันทำให้รถอุปกรณ์ส่องสว่างด้านในเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ได้มีมากนะครับเห็นเพียงแค่ว่ามีกลุ่มควันเขียลอยขึ้นมา
มากน้อยแค่ไหนเนี่ยยังยังสังเกตด้วยตาไม่เห็นนะครับเพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์ส่องสว่างภายในเนี่ยมันมีค่อนข้างที่จำกัดแล้วรัศมีที่ผมยืนเนี่ย
มันไกลเกินกว่าที่จะมองเห็นเปลวไฟอะครับอ่าแต่ยืนยันว่าเป็นการประทุขึ้นมาอีกหนึ่งรอบ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ห้าทุ่มสี่สิบมันดับไปแล้วคือขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ อะได้ฮะยังไงก็ต้องให้คุณนัทพงศ์ดูแลตัวเอง
ทีมงานด้วยแล้วกันเนอะนะฮะเพราะว่ายังวางใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ขอบคุณคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียนะฮะโหเห็นภาพแล้วยังมีความวุ่นวายอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือเราจะเกาะติดสถานการณ์นี้ไปเรื่อยจนถึงเช้าเลย
เพราะว่ามันไว้ใจไม่ได้จริงอย่างที่ข้อมูลสำคัญที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้คือ
ถังเก็บสารเคมีหนึ่งล้านหกแสนลิตรเนี่ยยังคงอยู่ตรงนั้น
แล้วอยู่ใกล้กับจุดที่ไฟปะทุขึ้นมาใหม่ด้วย
ตอนนี้เหลือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด่านหน้าสุดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ปอพป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ไม่กี่คนเท่านั้นและยังต้องอยู่ดูสถานการณ์หลังแนวรถด้วยนะคะ ไปปะทุขึ้นมาอีกรอบ
เรายังคงเกาะติดกันต่อไปเดี๋ยวต้นชั่วโมงหน้าเวลาประมาณตีสอง
กลับมาเกาะติดอีกครั้งหนึ่งกับเหตุการณ์โรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดที่กิ่งแก้วสมุทรปราการ

ถอยเร็วถอยเร็ว